ดูอีกหนึ่งความสูญเสียในวงการบันเทิงนะคะ
นักแสดงวัยรุ่นคุณบีมปภังกรพระเอกซีรีส์เคว้งวัย ยี่สิบห้า ปี
เสียชีวิตปริศนาโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ
จนถึงตอนนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเสียชีวิตเนี่ย
ด้วยสาเหตุอะไร นะคะนี่ค่ะ ครับโอ้ยังหนุ่มอยู่เลยอะ
งอะเรียนจำได้ในบทบาทของเขาตอนที่เข้าวงการใหม่ตอนนั้นคือ
น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ซีรีส์ตอนนั้นเป็นปราบภัย
อ๋อใช่ คุ้นคุ้นคุ้น พี่เบิร์ตอาจจะอาจจะไม่
แล้วนี่เขาเคยมาไทยรัฐไทยรัฐทีวีด้วยนะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะนะคะนี่ค่ะคุณบีมประพังกรเริกเฉลิมพจน์จากซีรีส์เคว้งนะคะ
เสียชีวิตด้วยวัยยี่สิบห้าปีช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะคะ
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณบีมเนี่ยบอกว่าตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด
โดยนักแสดงหนุ่มเนี่ยอาศัยอยู่ที่คอนโดย่านลาดพร้าวแล้วก็นอนหลับไปเลยนะคะ
ครอบครัวไม่สามารถติดต่อได้ตอนแรกก็เอกใจว่าเอ๊ะเป็นอะไร
ก็เลยพากันมาหาที่คอนโดค่ะพยายามปลุกแล้วปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นนะคะ
ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลและพยายามกู้ชีพแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ
สุดท้ายคุณบีมก็เสียชีวิตนะคะส่วนสาเหตุการเสียชีวิตนั้นตอนนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ทางครอบครัวก็ได้ขอให้แพทย์ชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียด
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
คือครอบครัวก็สงสัยนะคะเพราะว่าจริงแล้วคุณบีมประพังกร
เป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงไม่ได้มีปัญหาเรื่องของโรคประจำตัว
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ เร็วๆนี้ยังโทรคุยเรื่องงานกันอยู่เลยนะคะ ครับ
แล้วไปดูในไอจีของคุณบีมค่ะรูปสุดท้ายรูปสุดท้ายนี่ค่ะ
ก็ยังดูสดใสอยู่เลยนะ ดูสดใสยิ้มมีออร่าอยู่เลยนะคะ
โพสต์ไว้เมื่อสามวันก่อนเช็คอินที่คลินิกเสริมความงามตรงนี้แหละค่ะ
ทีนี้แม้ว่าผลการชนะสูตรเนี่ยยังไม่ออกมานะคะ
แต่หลายคนมีการตั้งข้อสันนิษฐานว่าเอ๊ะสาเหตุการเสียชีวิตของคุณบีมเนี่ย
คือเจ้าของเพจเนี่ยเป็นอดีตนายแพทย์นะคะออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไหลตาย
มักพบในชายวัยทำงานช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปี
อาการก็คือจู่จะเกิดอาการเต้นของหัวใจห้องล่างผิดปกติ

หัวใจห้องล่างที่มีหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงตามส่วนต่างของร่างกายเนี่ย
มีอาการเต้นผิดปกติ เกิดจากการ เกิดจากตัวกระตุ้นบางอย่างนะคะ ครับ
เช่นเป็นไข้ไม่สบายเกลือแร่ในร่างกายผิดปกติ
น่ากลัวก็คือคนที่มีอาการแล้วก็ภาวะแบบนี้เนี่ย
ส่วนมากมักจะไม่มีอาการบ่งชี้มาก่อน

ใช่ค่ะคือจู่ก็เป็นเลยค่ะ
ปัจจุบันทันด่วนมากเลยนะ ปัจจุบันทันด่วนภาวะฉับพลันมากเลยนะคะ
จู่ก็เกิดอาการแล้วก็เสียชีวิตได้เลยนะคะเออก็
ส่วนคุณบีมประพังกรคุณผู้ชมเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยผลงานชิ้นแรกก็คือ
สำหรับผลงานที่สร้างชื่อก็คือการรับบทเป็นพระเอกซีรีส์เรื่องเคว้ง
ประกบคู่กับคุณยาย่าเลยนะคะ
นี่ก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะ ครับ
แต่ต้องย้ำนะครับว่านี่คือการตั้งข้อสันนิษฐานเฉย
ว่าจะเป็นบูกาด้าซินโดรมนะฮะเดี๋ยวรอผลชนะสูตรอีกรอบหนึ่ง